ข่าวนี้กันดีกว่านะคะเอาใจคอร็อกกันดีกว่าค่ะนะคะสำหรับคอนเสิร์ตของคุณแคคุณแบงค์วงแคลชนะคะ
ซึ่งครั้งนี้นะคะจะจัดในวันที่ สิบห้า กันยายนค่ะ ที่ไบเทคบางนา
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าบัตรเปิดขาย ยี่สิบ นาทีแรก หนึ่งหมื่นแปดพัน ใบหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็ใครที่คิดถึงแคสเนี่ยนะคะได้ฟังเพลงนี้แล้วโอ้โหกลับมาแน่นอนค่ะ
แล้วก็มีการโชว์บนเวทีนะคะก็คือเพลงเช็ดน้ำตา
เพลงนี้ดังมากนะคะเพลงหนาวเพลงกอดค่ะ

แต่ทั้งหมดนะคะจะรู้สึกคึกคักขนาดไหน

ปีไม่ได้เจอกันนะคะไปฟังทั้งวงนะคะ
เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐเลยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการเหมือนประกาศประกาศอย่างเป็นทางการว่ากลับมารวมจริงๆอย่างเป็นทางการ
เพราะว่าจริงแล้วเราก็ไม่ได้คิดหรอก
เราก็พยายามทำการบ้านครับจริงเราหลายคนก็ล้างเวทีมานาน
อย่างที่แบงค์ว่าแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยคือ
พอพวกเรากลับมาซ้อมกันถี่ขึ้น
ความที่เราเคยรู้ใจกันในการเล่นดนตรีมันก็ค่อยประสานกลับมา
ทำให้เราเริ่มเจอวิธีการใหม่ในการที่เราจะพรีเซนต์พวกเราเอง

ตอนนี้มันก็เป็นเหมือนเป็นเทรนด์สุขภาพอะเนาะ